คดีที่ร้อยตำรวจเอกทรงกรดนะฮะ
อ้างว่าทำปืนลั่นเพราะว่ามีการยื้อแย่งกัน
ปืนกับภรรยาทำให้นางสาวนุ่มนิ่มเสียชีวิตนะครับ
ยังเป็นคดีที่ตำรวจต้องสอบปากคำอย่างหนัก
แล้วก็สอบปากคำเพิ่มเติมด้วยนะครับ
รวมถึงเมื่อวานี้นำตัวของร้อยตำรวจเอกทรงกรด
หรือว่าผู้กองบอยไปฝากขังที่สารอาญารัชดา
แล้วก็ผู้สึกข่าวก็พยายามที่จะสอบถาม
ร้อยตำรวจเอกทรงกรดว่าอยากจะพูดอะไรหรือเปล่า
ร้อยตำรวจเอกทรงกรดก็พูดแค่สั้นนะฮะ
แต่เราให้ดูบรรยากาศของการนำตัวไปฝากขังก่อนนะฮะ
ก็อันนี้เป็นบรรยากาศที่ตำรวจสนราชพร้าว
คุมตัวร้อยตำรวจเอกทรงกรดบุญส่งหรือว่าผู้กองบอย
อายุ ยี่สิบเก้า ปีรองสารวัตรสืบสวนสนวังทองหลาง
ผู้ต้องหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
หลังอ้างว่าทำปืนลั่นใส่นางสาวพิมชดาพร
แย้มใสหรือว่านุ่มนิ่มอายุสามสิบปีภรรยาจนเสียชีวิต
ตำรวจนำตัวไปฝากขังที่สารอาญารัชดาพิเศษนะครับ
ซึ่งนายนิติศักดิ์มีขวดทนายความบอกว่าสารอาญา
ได้มีคำสั่งอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราว
ร้อยตำรวจเอกทรงกรดผู้ต้องหาแล้วนะครับ
เนื่องจากไม่มีพฤติการหลบหนี
ไม่มีการยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
ประกอบกับพนักงานสอบสวนไม่คัดค้านการปล่อยตัวชั่วคราว
ก็เลยมีการอนุญาตให้ประกันตัวตีหลักทรัพย์ ห้าแสนบาท
โดยไม่มีโดยไม่กำหนดเงื่อนไขนะครับ
ก็ผู้เป็นแม่ของผู้กองบอยเนี่ย
ก็เอาเงินสดตรงนี้ ห้าแสนบาทครึ่งล้านเนี่ย
มาประกันตัวลูกชายออกจากชั้นศาลนะครับ
เป็นบรรยากาศการที่ผู้กองบอยเนี่ย
ได้รับการประกันตัวออกจากชั้นศาลแล้วนะฮะ
ผู้สิทธิ์ข่าวก็พยายามตามถามแหละครับ
ตามถามแล้วก็อยากจะได้ยินจากปากของผู้กองบอย
ผู้กองบอยจะพูดอะไรบ้าง
ผู้กองบอยก็มีสีหน้าเครียดเดินก้มหน้าก้มตา
และพูดสั้นบอกว่ารู้สึกเสียใจนะ

เสียใจครับ เสียใจเสียใจ นี่นะครับ ก็บอกว่าเสียใจ

พร้อมกับขึ้นรถยนต์สีขาว
หน้ารถเขียนว่าข่าวแล้วก็เดินทางออกไปเลยนะฮะ

ผู้กองบอยก็ตอบว่าครับแล้วก็ปิดประตูรถไปนะคะ

ว่าจะไปขอขมาศพภรรยาหรือเปล่านะฮะ

เดินทางมาจากบ้านเกิดที่จังหวัดนครศรีธรรมราช

ก็ถือว่าเป็นลูกสะพ้ายที่ผูกพันกันนะครับ
ซึ่งหลังจากนี้ครอบครัวจะไปร่วมงานศพของผู้เสียชีวิต
นี้เมื่อแม่ของผู้กองบอยรู้ว่าลูกชายได้ประกันตัว
ก็น้ำตาไหลออกมาเลยนะฮะเนื่องจากเครียดสะสมมาก่อนหน้านี้นะครับ
แล้วก็วันนี้จะเป็นการสวดพระอภิษฐรรมเป็นคืนสุดท้าย
ที่บ้านเกิดในจังหวัดกาลสินก่อนจะมีพิธีชาปนกิจศพในวันพรุ่งนี้
ซึ่งช่วงเช้าที่ผ่านมาผู้สิทธิ์ข่าวไทยรัฐทีวีได้รับการติดต่อ
จากทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตบอกว่าทางฝั่งครอบครัวของผู้กองบอย
ติดต่อเข้ามาว่าจะพาลูกสาวของผู้เสียชีวิตคือเด็กหญิงวัยสองขวบเศษเนี่ย
มาไหว้ศพแม่แต่ก็ยังไม่ได้รับการยืนยันว่าทางผู้กองบอยจะเดินทางไปด้วยหรือไม่
เพราะว่าครอบครัวของนุ่มนิ่มบอกว่าหลานสาวตอนนี้อยู่กับแม่นม
ซึ่งแม่นมก็คือในฝั่งของแม่ผู้กองบอยเนี่ย
เขาเป็นคนจัดหาแม่นมในการเลี้ยงดูหลาน
ใช่ค่ะทีนี้ทางด้านนางทองใสแม่ของน้องนุ่มนิ่มก็บอกนะพอ
พอผู้กองบอยได้รับการประกันตัวแม่รู้สึกว่าน้องนุ่มนิ่มไม่ได้รับความเป็นธรรมเลย
ครอบครัวเนี่ยอาจจะถูกผู้กองบอยปองร้ายซึ่งตอนนี้ครอบครัวก็กลัว
แต่แม่บอกนะถ้าผู้กองบอยจะมาเคารพศพน้องนุ่มนิ่มเพื่อขอขมาเนี่ยแม่ไม่ขัดข้อง
แม่ก็อยากให้โอกาสมาขอขมาศพแต่ด้านกฎหมายเนี่ยแม่จะไม่ยอมให้อภัยเด็ดขาด
แล้วเดี๋ยววันนี้จะปรึกษากับญาติญาติแล้วก็ทนายความเพื่อขออุทธรณ์คัดค้านการประกันตัว
เพื่อความปลอดภัยของเราทุกคนเพราะว่ากลัวว่าจะถูกฆ่ายกครัว
เรื่องนี้พบตรก็กำชับนะฮะให้ดำเนินคดีนะครับ
ถ้าผิดจริงนะฮะเพราะว่าเรื่องของอาวุธปืนเนี่ย
ลั่นได้นะฮะแล้วก็ตอนนี้ผู้บัญชาการ
ผู้บังคับการตำรวจนครบานสี่ก็เป็นผู้ที่ดูแลเรื่องของคดีนี้
แล้วก็สอบสวนวินัยร้ายแรงและให้ผู้กองบอยออกจากราชการไว้ก่อนแล้วนะครับ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะคะส่วน